และตอนนี้เดินมาถึงแถวถนนมหันนบ
เราจะมาตามหาร้านอยู่ร้านหนึ่งที่เขาบอกว่า

เป็นเมนูข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบทุกคน
รายได้หลักหมื่นต่อวัน
ขายดีขนาดที่ว่าเที่ยงขายหมดเกลี้ยงแล้วนะจ๊ะทุกคน
อยากรู้ใช่ไหมว่าร้านนี้คือร้านอะไร

เขาบอกว่าร้านนี้ชื่อว่าร้านนิยมโภชนา
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนตามไปหาหน่อยจ้า
และที่นี่ก็คือร้านนิยมโภชนา
เห็นว่าเป็นร้านเล็กแบบนี้เนี่ยครับ
แต่ก็อัดแน่นไปด้วยความอร่อยของหมูแดง
หมูกรอบกุญเชียงและไข่พะโล
บวกกับเมนูเด็ดอย่างแกงกะหรี่หมู
และสตูเนื้อที่ใครได้มาลองแล้ว
ต่างก็ติดอกติดใจไปตามตามกัน
จนสามารถยืนหนึ่งในย่านนี้มาได้กว่าเจ็ดสิบปีแล้วล่ะครับ
จนตอนนี้ก็เป็นรุ่นที่สามแล้วด้วย
ลับการขายดีของเขาคืออะไร
เราตามน้องใบตองไปคุยกับเขากันเลยครับ
ถึงแล้วค่ะนิยมโภชนา
โอ้โหเสียงสับหมูมาแต่ไกลเลย
สวัสดีค่ะเฮีย สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกเลยนะที่นี่เขาเด็ดมากเรื่องของหมูแดงหมูกรอบ

งกะหรี่หมูครับ นี่คืออีกเมนูที่ขายดิบขายดีของร้านใช่ไหมคะ
แล้วเขาบอกว่ามีอะไรอีกอันนึงนะเฮียนะ สตูเนื้อครับ
คือสี่เมนูหลักถูกไหมแต่ขายดีมาก
จานนึงเนี่ยอย่างข้าวหมูกรอบจานเท่าไหร่คะ ห้าสิบห้า

เท่ากันหมดราคาถ้าเป็นสตูเนื้อ
หกสิบ ห้าสิบห้า ครับ ข้าวแกงกะหรี่หมู เฮียจ๋า สูตรเป็นสูตรมาจากไหนคะ
มาจากอากงอาม่า อ๋อมันเป็นสูตรทางจีน
จีนเลยไม่เหมือนทั่วไป ใช่คือหนูจะบอกว่า
ปกติถ้าแกงกะหรี่ไทยก็จะไม่ ก็จะก็จะมีใส่ฟัก
แต่ผมไม่ได้ใส่มีแต่เพราะเครื่องเทศพวกเครื่องแกง
ไอ้นี่ก็มีก็พวกซอสปรุงรสพวกพริกไทยพวกนี้

เนื้อสันอันนี้เนื้อที่ค่ะ
เนื้อมันจะใช้ส่วนไหนอะไรยังไงคะ
เนื้อสามชั้นเคี่ยวจนเปื่อยอะสองชั่วโมงเคี่ยว
แล้วก็มาหั่นเปื่อยแล้วก็เตรียมไว้พรุ่งนี้
ทานไปอะห้าสิบห้าบาทหกสิบบาทนี่คือคุ้มมาก
ยอดขายต่อวันเขาว่าแตะหลักหมื่นนี่จริงไหมคะ

ตามนั้นงั้นอย่างหมูกรอบเนี้ยใช้เยอะแค่ไหนต่อวัน

ก็ประมาณแปดโลสิบโล

เนื้อนุ่มมันน้อยคือของดีอะวัตถุดิบดีหมดอะ
หนูบุกมาถึงร้านทั้งทีหนูขออนุญาตเลยนะ
หนูไม่ค่อยเคยเห็นแบบแกงกะหรี่หรือว่าสตูเนื้อที่มันหน้าตาแบบนี้
ขออนุญาตเข้าไปล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับหน่อย ได้เดี๋ยวผมจะเข้าไปทำให้ดู
โอเคได้เลยบุกครัวกันเลยค่ะ
พลาดไม่ได้เลยนะครับเนี่ยเรื่องขอเคล็ดลับซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า
สิ่งแรกที่จะต้องเตรียมนั่นก็คือพริกแกงกะหรี่นั่นเองล่ะครับ
แต่วัตถุดิบในการทำจะมีอะไรบ้างนั้นตอนนี้ได้เวลาเผยเคล็ดลับการทำแกงกะหรี่หมูสูตรแต้จิ๋วกันแล้วล่ะครับ
ซึ่งสิ่งแรกที่น้องใบตองจะต้องทำนั่นก็คือการผสมพริกแกงกะหรี่โดยหน้าที่นี้จะเป็นของเจ๊มะลิภรรยาคู่ใจของเฮียยะนั่นเองล่ะ
เป็นพริกแกงเผ็ดที่ตลาดทั่วไปเลยค่ะ
พริกแกงเผ็ดทั่วไป แต่เราต้องมาปรุงเพิ่มอย่าง นี้เหรอ ใช่ค่ะ ใช่ ปรุงเพิ่มค่ะ
มีอะไรบ้าง มีลูกผักชีบด
เรียบร้อยนี่คือขั้นตอนแรก
หลังจากได้เครื่องแกงพริกแกง

นี่ขั้นต่อไปเอาพริกแกงที่เราคลุกเมื่อกี้ลงไปนะคะ
มะพร้าวนี่ผมต้องคันด้วยตัวเองนะไม่ใช้ลูกน้อง
ไม่ได้อ๋อก็จะได้ได้แบบว่าคุณภาพคงที่ มันจะได้คุณภาพ ใช่

อย่างนี้ใช้หมูเยอะแค่ไหนคะเฮีย

ไปโอ้ แล้วก็คน
ค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนเราทำพริกแกงเรามีการใส่น้ำปลาไปแล้วทุกคน
เราไม่ใส่ละ อ่าเราจะไม่ใส่น้ำปลา เดี๋ยวมันจะเค็ม
นี่คือน้ำสต๊อกหมูใช่ไหมคะ
สต๊อกนี่ต้มวันต่อวันวันต่อวันครับ
เพราะฉะนั้นคือหมดแล้วหมดเลยใช้แค่นี้เท่านั้นนะคะ และหลังจากที่เราใส่น้ำสต๊อกลงไปเนี่ย
เรารอเดือดแล้ว ไม่ต้องเคี่ยวเลย เรารอเดือดแล้วเราต้องเคี่ยวทิ้งไว้ไหมคะ
ซึ่งพอน้ำแกงเริ่มเดือดก็จะใช้แป้งข้าวเจ้าผสมน้ำลงไปตีในน้ำแกงอีกที
แล้วก็ต้องคอยคนอยู่ตลอดเวลาจากนั้นก็ใส่หัวกะทิลงไปอีกรอบหนึ่ง
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ส่วนอีกหนึ่งเมนูที่ขึ้นชื่อไม่แพ้กันนั่นก็คือสตูเนื้อ
ซึ่งเฮียยักษ์ก็เปิดสูตรลับให้เราดูกันแบบหมดเปลือกเลยทีเดียว
โดยเริ่มจากการนำเนื้อสามชั้นไปต้มบนเตาถ่านประมาณสองชั่วโมง
เนื้อเปื่อยได้ที่แล้วจึงนำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ
จากนั้นตั้งน้ำซุปกระดูกหมูใส่เนื้อที่หั่นแล้วลงไป
ปรุงรสด้วยกระเทียมเจียวน้ำปลาซอสปรุงรสน้ำตาลพริกไทยป่น
พอน้ำซุปเดือดก็เติมหัวเชื้อสตูเนื้อที่เก็บไว้ลงไปเพิ่ม
ใส่ซีอิ๊วดำรอจนเดือดอีกครั้งแล้วจึงใส่แป้งข้าวเจ้าละลายน้ำ
ค่อยตีแป้งจนข้นได้ที่ก็จะได้สตูเนื้อสูตรเด็ดของร้านนิยมโภชนามาแล้วล่ะครับ
เคล็ดลับกันไปเยอะขนาดนี้เรื่องรสชาติจะเป็นยังไงคงต้องให้น้องใบตองไปพิสูจน์กันดีกว่าครับ
ได้เวลาชิมกันแล้วนะคะได้เวลาชิมทีไรเจอพี่ปานทุกทีเลยสวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ
กินอะไรอร่อยแล้วก็อยากเชิญพี่ปานมาทานด้วย
ก็เลยอะร้านนี้ต้องให้พี่ปานมาช่วยชิมหน่อยจริงเขามีเมนูไม่ได้เยอะมากมีแค่ข้าวหมูแดงหมูกรอบแต่ทีเด็ดของเขาก็คือนี่ค่ะ
ข้าวแกงกะหรี่หมูแล้วก็สตู เนื้อ ใช่ อ๋อนี่แกง กะหรี่เหรอ ว้าว
นี่ทีเด็ดของเขาเลยข้าวแกงกะหรี่หมู แต่ต้องบอกเลยว่าต้องคนที่ไม่ได้ชอบรสจัดมากนะ
เขาจะไม่ได้ทำจัดจ้านจะทำเนียนๆสังเกตไหม มันมีความหอมกะทิหอมเครื่องแกงมีกลิ่นกะหรี่แบบพะโล้นิดๆหมูนุ่มๆรสไม่ได้แบบเผ็ดจัด
กะทิอ่อนๆเป็นพะแนงจีน เออ ก็แปลกๆดีนะคะ หมูแดงเขาหอมเตาถ่าน อ๋อเขาย่างเตาถ่าน
นี่แล้วคือเนื้อเขาคือแบบเนื้อสันที่มีความนุ่มมันน้อย อืมมีกุนเชียงนี่กุนเชียงอะไรกุนเชียงหมูหรือกุนเชียง
เชียงหมูค่ะ หมูกรอบนุ่มข้างในมีความฉ่ำฉ่ำไม่มันเยอะค่ะ แล้วก็หนังอะกรอบ เลิศ อืม ค่ะ อืม
ถ้าตัดเลี่ยนก็คือพริกชี้ฟ้าแล้วก็พริกดองเนื้อเนี่ยเฮียบอกว่าเฮียใช้เวลาทำให้เนื้อเนี่ยเปื่อยก่อนสองชั่วโมงนะคะ
แล้วค่อยเอามาทำให้เป็นเนี่ยสตูเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องของความที่ว่าเนื้อจะเหนียวหรืออะไรเลย
เนื้อของเฮียคือเปื่อยแล้วแล้วค่อยมาทำเป็นสตูแล้วก็พร้อมขาย
นี่เขาบอกไข่พะโล้เนี่ยกว่าจะได้มาเป็นไข่พะโล้แบบนี้คือต้องแช่ทิ้งไว้ในน้ำพะโล้ จะเข้าเนื้อ

เข้าเนื้อนุ่ม

กับข้าวสวยก็อยู่ได้แล้วอะ

จะบอกว่าแถวนี้เนี่ยนะของกินเยอะมากนะคุณ
กุ้ยช่ายก็ดีนะเผือกทอดก็ดีนะแถวนี้
ทานก่อนแล้วเดี๋ยวให้พี่ปานเดินไปช้อปปิ้ง

เลยค่ะ แหม
ร่อยแบบไม่แคร์น้ำหนักขนาดนี้เนี่ยไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่า

แต่ก่อนที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้
ใช้ชีวิตแบบไม่คิดจนหลายๆครั้งคนเบือนหน้าหนีกว่าจะผ่านมาได้ก็ต้องพิสูจน์

ไปคุยกับเฮียยะกันเลยครับ

ก็เมาสำมะเลเทเมาไม่ทำงาน
แล้วก็ไปส่งอะไร ทำงานส่งอะไรแต่เงินเดือนไม่พอใช้ ส่งอะไร

ก็คบเพื่อนเมาไปเที่ยวกินยาเมาสูบกัญชา
ติดพนันด้วยไหม ก็เล่นมีเล่นทุกวัน
แล้ววันไหนไม่มีเงินเพื่อนก็ชวนไป กระตุกแว่นเขาอะไรอย่างนี้
ขี่มอไซค์แบบกระชากของ คือเรียกได้ว่าเกเรแบบครบสูตรใช่ทุกวัน
ครบสูตรเลย สำมะเลเทเมาเหล้ายาปลาปิ้ง วิ่งราว

คือตอนเด็กก็คิดว่าตัวเองแบบเก่าอะ คนแถวนั้นเขารู้กันหมด

อะไรที่มันเป็นจุดที่ทำให้รู้สึกวันนี้แหละฉันจะหยุดทุกอย่าง
จุดเปลี่ยนตอนมีมามีลูกตอนมีลูกก็ยังสูบบุหรี่ก็ยังอะไรเหมือนเดิมนะ

กินเหล้ากินเบียร์กันทุกวันสูบบุหรี่พอดีกลับถึงบ้านลูกก็จะเข้ามาหา
มันก็เหม็นผมกลัวเหม็นเพราะต้องหอมแก้มเขาผมบอกว่าวันนี้ผมเลิกแล้วนะ
บูหลงบุหรี่เลิกหมดเลยแล้วก็เลิกวันนี้จนปัจจุบัน

ได้รู้มาว่าก่อนหน้านี้ร้านเนี่ยไม่ใช่ร้านของ

เมื่อปีสองหกออกจากทหารมาก็ยังไม่ได้ทำ ยัง

ล้างจานขายหน้าร้านทำทุกอย่าง

วันไหนที่พี่สาวตัดสินใจบอกว่าแบบ
เฮียต้องรับผิดชอบรับร้านนี้ต่อไปแล้ว

ช่วงปีนั้นมันปีน้ำท่วมใหญ่
พอดีลูกน้องเก่าก็ลาออกไม่มีคนช่วย

ว่าจะทำได้ไหมตอนนี้ผมว่าทำไงดี
ผมก็ไปถามเจ้าพ่อเสือ ผมก็ไปเสี่ยงเซียมซีผมจะมาขายข้าวหมู
แดงเนี่ยพี่สาวยกให้บ้านเลขที่เนี่ยก็จะดี
จะสำเร็จไหม ควรทำไหมเหรอ

ตัดสินใจ โทรมาบอกพี่สาวโอเคสู้

เป็นชื่อที่เป็นสิริมงคลจึงถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางของขังที่เชื่อกันว่า
จะช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภค้าขายดีมีกำไร
เรียกทรัพย์เรียกลูกค้าเข้าร้านหรือจะพูดเจรจาต่อรอง
ก็สำเร็จได้ดังหวังเหมาะสำหรับทุกอาชีพที่ต้องพบปะผู้คนนั่นเองแหละครับ
ซึ่งก็เคยมีปฏิหารเกิดขึ้นกับตัวเฮียยะเองด้วยจะเป็นเรื่องอะไรไปฟังกันต่อเลยครับ
มีวันหนึ่ง ผมว่าขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะกลับบ้านตลิ่งชันผม จะนอนตลิ่งชัน รถไปล้ม รถมอเตอร์ไซค์ก็ทับหมดที่หน้าอกผม ผมลุกไม่ขึ้นน่ะ เสร็จเรียบร้อยไม่รู้ว่าทำไงผมก็มือดันรถรถผมเหมือนกระดาษเลย ผมก็ตกใจพูดแล้วเนี่ยลุกเลยนะผมถือว่าห้อยตัวนี้ไปไหนค่ะ ค่ะ อ่า อ๋อเหรอ อ่า อ๋อ
ต้องห้อย อันนี้ก็คือประสบการณ์ แล้วก็มีตาเท่งด้วย ตาเท่งนี่เพิ่งได้มาไม่นาน แต่ต้องปิดทองทุกวัน เนี่ยเดี๋ยวผมเก็บร้านเสร็จผมต้องปิดทองละ ทองคำเปลวเนี่ย นะคะ อ๋อ
แล้ววันดีคืนดีก็มีกลิ่นออกมาจากองค์ท่าน
กลิ่นเป็นยังไงคะ กลิ่นแบบเหมือนกลิ่นแบบฉุนฉุนอะ
ดมทุกวันที่กลิ่นอะไรเนี่ยแสดงว่าท่านมา
มาแล้วมาอยู่ที่นี่แล้วมาอยู่แล้วมาอยู่แล้วแต่องค์นี้ผมรูปได้คนเดียวนะ
คนอื่นไม่ได้ ญาติพี่น้องลูบได้ถ้าคนอื่นลูบเมื่อไหร่ปุ๊บไปเลย

ซึ่งตาเท่งนั่นก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวประจวบคีรีขันธ์
มีแนวคิดมาจากตัวละครหนังตะลุงที่ทำเงินให้กับเจ้าของหนังทุกโรง
จนได้สมยานามว่าไอ้เท่งเรียกทรัพย์โดยวัดเขาพลานทูบ
โด่งดังเรื่องการสร้างประหลัดขิก
เชื่อว่าเมื่อบูชาแล้วจะช่วยเรื่องการทำมาค้าขายให้มีกำไรมากยิ่งขึ้นนั่นเองล่ะครับ
คือเฮียก็จะมีความผูกพันในเรื่องของความเชื่อแหละ และเฮียก็ผูกพันกับพี่สาวมาก ความเชื่อ
เขาก็พยายามให้ผมขายดีอวยพรให้ผมขายดีถ้าวันไหนขายไม่ดีเขาก็เครียด
เฮียได้แบบดูแลเขาในช่วงที่ไม่สบาย
ตอนที่เราพักเนี่ยหาไม่ค่อยผมก็ดูแลเขาไปหาเขาซื้อนั่นซื้อนี่ให้กิน
ส่งโรงพยาบาลแล้วกลับมาก็มาอยู่บ้านมารักษาตัว
รักษาตัวถึงเวลาหมอนัดก็ไปหา
ผมก็ดูแลเขาไปหาเขาซื้อนั่นซื้อนี่ให้กิน
ถามจะเอาอะไรไหมผมก็ไปเยี่ยมเขาไปหาเขา
พักผ่อนเยอะนะพักผ่อนมากนะเป็นห่วง
แล้วเราอยู่ในถึงวินาทีสุดท้ายของพี่สาว
พอดีวันนั้นผมไป ไปสมุทรปราการกลับมาไม่ทัน ค่ะ
กลับมาไม่ทันไปโรงพยาบาลเขาเสียชีวิตแล้ว

คิดไหมว่าถ้าวันนั้นไม่มีพี่สาวที่ให้ชีวิต

ไม่รู้ว่าเราจะเกเลอยู่แบบไหน

ทุกอย่างคือได้มาเพราะพี่สาว พี่สาวทั้งนั้น
ชีวิตเรา ทุกวันนี้เพราะพี่สาว มีทุกวันนี้
จากวันนั้นที่เป็นเด็กเกเรถึงขั้นติดยาวิ่งราว

เฮียยะฝากอะไรถึงคนที่ดูอยู่ที่ทำกิจการ

ก็ต้องสู้กันไปเรื่อยต้องอดทนต้องสู้ไปเรื่อย

วันนี้ได้เกร็ดความรู้กันไปเยอะมากเลย
ลับในการที่จะเป็นเศรษฐีป้ายแดงเลย

ชีวิตก็ต้องฝ่าฟันกันไป

ร้านยมโภชนาถนนมหันนอเปิดหกโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งครับ

โอเควันนี้ขอบคุณเฮียมากเลยนะคะ
ได้เคล็ดลับการเป็นเศรษฐีป้ายแดงกันไป
ที่บอกเลยว่าต้องสู้ต้องสู้.